เพราะมีการตั้งด่านกันที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตำรวจเจอกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วไม่สวมหมวกกันน็อก
ทีนี้จะมีวิธีการลงโทษอย่างไร
เรื่องนี้โลกโซเชียลเขาเผยแพร่คลิปน่ารักแบบนี้ไว้นะฮะ
ขณะที่ตำรวจจราจรสั่งทำโทษหนุ่มวัยรุ่นที่ทำผิดกฎหมายจราจร
ประหนึ่งเรียนรอดอให้ยึดพื้นอย่างนี้
วิดพื้นดันพื้นฮะเป็นการวิดพื้นเพื่อการตักเตือนแทนการเสียค่าปรับนะครับ
ก็สร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาในบริเวณนั้นเป็นอย่างมาก
หลายคนอาจจะแปลกใจตำรวจทำอะไรอยู่ทำไมลงโทษแบบนี้
ทำไมไม่แจกใบสั่งให้รู้แล้วรู้รอดซะเลยนะฮะ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่สี่แยกไฟแดงปากร่วมบ่อวิน
ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ซึ่งแยกนี้จะมีการกวดขันเรื่องวินัยจราจรเป็นอย่างมาก
เพราะว่ามีปริมาณรถสัญจรไปมาอย่างหนาแน่นนะครับ
และผู้ใช้รถใช้ถนนตรงบริเวณนี้
บางรายไม่ค่อยปฏิบัติตามกฎจราจร
จนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
สำหรับตำรวจที่สั่งให้วัยรุ่นวิทพื้นแทนการปรับ
ก็คือดาบตำรวจอำนาจพาไทยสงฆ์
ตำรวจงานจราจรสพบวิน
ซึ่งดาบตำรวจอำนาจพี่เขาก็บอกนะครับว่า
ช่วงนั้นปฏิบัติหน้าที่กวดขันวินัยจราจร

วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี

เนื่องจากวัยรุ่นคนนี้ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกครับ
เคสที่ เด็กวัยรุ่นนั่นเป็นอาชีวะนะครับนั่นเป็นอาชีวะแล้วก็มาเจอ การตั้งด่านพอดีก็เลยเรียกตรวจเขาไม่ได้สวมหมวกนะแล้วก็ ว่ากล่าวอบรมสั่งสอนเขาเรื่องวินัยจราจร เด็กสำนึกผิดนะครับเด็กสำนึกผิดก็เลย มีการสอนเขาทุกอย่างก็เด็กขอทำโทษตัวเองด้วยการดันพื้นนะครับ อ๋อ ขอโทษตัวเองด้วยการดันพื้นนะฮะ
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่สู่โลกออนไลน์
ชาวโซเชียลพากันชื่นชมการทำหน้าที่ของตำรวจนะครับ
ก็บอกว่าใช้ดุลยพินิษฐ์ในการปฏิบัติหน้าที่ได้ดี

สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนในพื้นที่
แล้วก็ยังเป็นที่รักของประชาชนอีกด้วย

เขาก็ได้รู้สึกสำนึกความผิดของตัวเอง

แต่ว่าถ้าไหนโทษหนักก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ